ก็อยู่คู่กับคนไทยเรานะคะคุณผู้ชม

มันก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เราเคารพนับถือ
อย่างเจ้าแม่ตะเคียนที่ให้โชคลาภแบบเป๊ะตรง
งวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์

ก็เลยไปไหว้ขอบคุณกันเป็นจำนวนมากคุณผู้ชม

ก็คือกรณีที่สองแม่ลูกคอหวยเนี่ย
ซุ่มขูดเจ้าแม่ตะเคียนหาเลขเด็ด

ที่ตลาดเปิดใหม่สองแควร์
เจอเลขสี่ตัวก็คือแปดห้าสามแล้วก็สอง

วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา

ปรากฏว่ารับทรัพย์กันทั่วหน้าค่ะคุณ เจ้าของตลาด
ก็เลยทำพิธีเส้นไหว้อย่างเป็น
ทางการอีกครั้งเพื่อเตรียมตั้งศาล

คือเจอตัวเลขเหรอคะคุณ เจอเลขนี่แหละสามหนึ่งไปตีเป็นเลขนี่แหละ ตายแล้ว

ย้ำตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วจะแหม
เอาอีกแล้วตลอดข่าวมาเล่าเรื่องอะไรให้มันงมงายอีกแล้ว
คือชาวบ้านเขาเล่ากันมาแบบนั้น
คุณผู้ชมฟังข่าวแบบนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาอีกทีนึง
มันก็เป็นโชคเป็นลาบเป็นดวงเป็นเหตุการณ์เป็นครั้งไปเนี่ยนะคะ
พอถูกกันยกตลาดแบบนี้วันที่สองกุมภาที่ผ่านมา
ที่ตลาดเจริญโรธตำบลท่าทองจังหวัดพิศนุโลก
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของในตลาด
ก็เลยมาจุดถูบจุดเทียนนำผลไม้น้ำแดงน้ำดื่มมาเส้น
ไหว้กิ่งไม้รากไม้ที่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละ
เพราะว่าถือว่าเป็นการขอบคุณที่ให้โชคให้ลาบนะ
ไปฟังคนที่ได้รับโชคจากการขอพรดีกว่าว่าจริงเท็จแค่ไหนคะ
มาขอพรท่าน ท่านก็มาเข้าฝัน
ก็ว่าให้หนูมีโชคมีลาภเพราะมาอยู่ตลาดตรงนี้
ขอให้ร่ำให้รวยมาค้าขายอยู่ตรงนี้ไง
ไปก็พอดีก็ได้หน่อย สองงวดแล้ว

งวดนี้ถูกเลขอะไรครับ ก็แปดไอแปดห้าสาม

ได้เลขจากไหน
เลขจากเจ้าแม่เนี่ยค่ะแต่เขายังไม่มีชื่อ

ค่ะหนูก็ซื้อชุดไทยมาให้เขาก็อยากเป็นชุดไทยเลยก็ซื้อชุดไทยมา
เรื่องของการที่ว่านู่นนี่นั่นมาเข้าฝัน
ผมก็เคย มาเข้าฝัน ฝันยังไง
ใบตองมาเข้าฝันผม ไม่เข้าฝันเหรอ

ไม่ได้ให้อะไรให้ความฉงนสงสัยตื่นมาปั๊บ

ส่วนใหญ่เวลาคนอายุเยอะตื่นแล้วเนี่ยนะจะหลับยาก

เดี๋ยววันหลังคุณต้องพบแพทย์แล้ว

เอาล่ะเรื่องของความฝันก็ว่า

เชื่อเชื่อได้อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะฮะ
แต่อย่าไปงมงายอย่าไปแบบว่า
ใช้ชีวิตอยู่กับมันจนมากจนเกินไปอันนี้มันก็ไม่ดีนะ

เขาถูกแบบนี้ก็เลยเปิดพื้นที่ให้ขายฟรีนะ
ก็ถือว่าเป็นการทำบุญต่อบุญกันไปจากโชคครั้งนี้นะคะ
ช่วงนี้ตลาดคึกคักเลยเนาะ